แต่ถูกชายแปลกหน้าพยายามเปิดประตูรถเข้ามา

แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าโชคดีที่ล็อกประตูไว้ทุกด้าน
ตำรวจบอกว่าชายคนนี้อาจจะเป็นชายวิกลจริต
แล้วก็อ้างตัวเป็นสายลับตรวจรถทุกคัน

เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสาวิตรีผมผา
ได้โพสต์คลิปวิดีโอชายแปลกหน้า
มาเปิดประตูรถขณะที่รถของเธอนั้นจอดอยู่กลางสี่แยก
โดยระบุข้อความว่าระวังกันไว้ด้วยนะคะ
ใครที่ติดไฟแดงที่สี่แยกมภาคขอนแก่น

พอชายคนนี้มาคุมมาเปิดประตูรถคน
แหมดึงอยู่นานมากดึงแรงมาก

ตอนแรกที่มันดึงมัวแต่ตกใจ

ก็เลยถ่ายได้แค่นี้แปลว่าก็เลย

ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อนางสาวสาวิตรีผมผา
พนักงานคลินิกความงามในจังหวัดขอนแก่น

ขณะที่รถของเธอติดไฟแดงที่บริเวณสี่แยก
บ้านถนนบ้านกอกตัดกับถนนมิตรภาพ
ชายคนนี้ได้พยายามเปิดประตูรถทุกบาน

แต่เมื่อได้สติจึงหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้
พร้อมกับบีบแตร่เตือนรถคันอื่นด้วย
แล้วก็หวังให้ตำรวจที่ป้อมฝั่งตรงข้ามได้ยิน
ชายคนนี้ยังพยายามมาเปิดประตูอีกรอบนะ
สัญญาณไฟเขียวเธอจึงรีบขับออกมา

แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัย
ให้ทุกคนนั้นล็อกรถให้เรียบร้อย
ก่อนขับไปไหนมาไหนบนท้องถนน
แล้วก็มีการแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง
ขณะที่ตำรวจสพเมืองขอนแก่นบอกว่า
เมื่อสองทุ่มของวันพระสบดีคือ สิบเก้า เมษายน
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผู้หญิงคุณสาวิตรี
มีคนแจ้งเหตุชายไม่น่าไว้ใจ
ด้อมมองรถยนต์บริเวณใกล้กับป้อมตำรวจที่เกิดเหตุด้วย

เป็นชายที่พูดจาเพ้อเจอร์เหมือนคนวิกลจริต

ผมเป็นสายลับให้กับผู้กำกับสพเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
และผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นครับ เอออะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็บอกว่าผู้กำกับทั้งสอง ผมร้อยตำรวจเอก
ผมร้อยตำรวจเองนะครับ
ดังกล่าวอีก ซึ่งพบว่าเป็นชายคนเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้ได้สั่งให้สายตรวจเนี่ยควบคุมตัวไว้ เพื่อรอญาติมารับตัวกลับบ้าน ส่วนเจ้าทุกข์จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายก็สามารถทำได้นะครับ